ส่งนักเรียนส่งนักเรียนเห็นไหมพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็พากันมา
อันนี้ไม่ใช่ให้คุณผู้ชมมาดราม่าเรื่องทรงผมนะ
เพราะแต่ละโรงเรียนเขาก็จะมีกฎที่แตกต่างกันออกไปเนาะ

หนองสวงอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีร้านนี้ดังเขาบอกเป็นร้านดังในอำเภอหนองฉางเลยนะ
เด็กน้องนักเรียนนักศึกษาแวะเวียนมาตัดผมกันเพียบ
เจ้าของร้านเจ้าของเนี่ยนะฮะก็คือคุณเดชาธรพลหารหรือช่างดาว
บอกว่าช่วงนี้คึกคักแน่นมากันเพียบทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
นี่ดูครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าลูกค้าประจำนี่ก็มาเป็นประจำเลยนะ
แล้วที่นี่เขามีบริการโกนหนวดโกนเคราวด้วยแล้วสระผมให้อย่างดี
ราวกับว่าได้นวดหัวนวดหัวชอบเด้ชอบเด้นี่นี่ทรงนักรงทรงนักเรียนนะแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าทางร้านเนี่ยจะรับตัดผมวันละประมาณไม่เกินยี่สิบหัวเท่านั้นนะ
แต่ช่วงนี้ ต้องตัดประมาณสักสี่สิบหัวได้ก็เยอะไงนักเรียนเขาอั้นมาเตรียมเปิดเทอมมาเนาะ
ก็ต้องเรียกได้ว่าคนต่อคนหัวต่อหัวจริงเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงประมาณสักสองทุ่มได้อะ
กว่าจะหมดอะโอ้โหแสดงว่ามากันเยอะในทุกช่วงเวลา
แล้วเขาคิดค่าบริการตัดผมไม่แพง ผู้ใหญ่ร้อยเดียวแต่ถ้าเป็นเด็กนักเรียนแปดสิบบาท
ค่ะ แต่ถ้าเป็นยุคย้อนวัยสมัยผมนะถูกกว่านี้อีกนะตอนผมตัดชุดทรงนักเรียน สี่สิบบาทห้าสิบบาท กี่บาท
ก็กี่ปีมาแล้วล่ะคุณ เด็ก โอ้โหห้าสิบกว่าปีแล้ว มันนานแล้ว

นะยาวนานยาวนานก็ยุคสมัยก็ปรับเปลี่ยนไปนะ